เหตุการณ์นี้ก็ไม่รู้จะบอกยังไงดีเหมือนกันนะคะ
มีเด็กอายุสิบสามปีคนนึงไปเที่ยวแพร่อาหาร
ที่มันก็จะลอยน้ำเนาะไปกับเพื่อนเพราะว่าพอดีเป็นวันหยุดไม่มีเรียน
กินข้าวอะไรกันเสร็จปุ๊บก็โชว์เพื่อนบอกเอ้ย
เดี๋ยวเราจะกระโดดน้ำให้นายดู
กระโดดตีรังกาลงไปอะค่ะ จมน้ำหายไปเลยนะคะ
งมขึ้นมาได้อีกทีหนึ่งหกโมงเย็นน้องเสียชีวิต
ค่ะ นักประดาน้ำนี่ช่วยกันลงค้นหาบุคคลสูญหายใต้
น้ำที่แพ้อาหารแห่งหนึ่งในลำน้ำมูลที่สะพานบ้านแก้ง
อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกดนะคะ หลังจากที่ได้รับแจ้ง
มาว่ามีเด็กอายุสิบสามปีเนี่ยจมน้ำลงไปค้นหากัน
ตั้งแต่บ่ายสองโมงสี่สิบนาทีเมื่อวานนี้ค่ะหกโมง
เย็นถึงเจอร่างน้องจมอยู่ใต้น้ำ ก็นำร่างขึ้นมาไว้
บนแพแล้วก็ส่งไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลศรีสะเกษนะคะ ถามเพื่อนๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นแค่กระโดดน้ำอยู่ๆเขาจมลงไปได้ยังไงมันต้องมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า เพื่อนบอกว่าก็พอดีเมื่อวานเป็นวันหยุดไม่ได้ไปโรงเรียนเลยนัด ครับ
กันมาเที่ยวพักผ่อนที่แพร่สั่งกับข้าวมากินกันพอกิน
เสร็จเพื่อนก็ลุกขึ้นไปที่แผ่นฟองน้ำที่ให้คนลงไป
เล่นน้ำได้อะแล้วบอกเดี๋ยวจะกระโดดน้ำให้ดูแล้วก็
กระโดดตีรังกาโชว์เพื่อนแล้วจมหายไปเลย แล้วก็
ถามนะว่าเอ๊ะแล้วมันแบบเขามีไม่มีร้องขอความช่วย
เหลือตะคิวกินหรืออะไรยังไงเลยเหรอเพื่อนบอกว่า
ไงรู้ไหมคะ น้องคนนี้ เขาว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ ว่าไงครับ
อ้าว แต่ตัดสินใจกระโดดลงไปเองตีรังกาด้วยโช
เพื่อนแต่ว่ายน้ำไม่เป็น ใช่ค่ะ เราก็ไม่ น้ำลึกด้วย
แน่ใจก็เลยไปพูดคุยกับคุณตาของน้องว่าไอ้น้อง

มันมีอะไรตาบอกว่าตากับยายเนี่ยเป็นคนเลี้ยงมาเอง
แหละเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยทำงานอยู่กรุงเทพตากับยาย
ก็เลยเลี้ยงหลาน หลานตาว่ายน้ำไม่เป็นจริงๆเราก็เลย
ถามว่าขอโทษนะครับคุณตา มันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหม
น้องอาจจะมีปัญหาเครียดหรืออะไรแล้วก็เลยตัดสินใจ
ทำแบบนี้หรือเปล่าตาบอกหลานตาไม่ใช่เด็กมีปัญหา
หลานตาไม่เครียดหรอกหลานตาไม่ได้ฆ่าตัวตายแน่นอน

เขาโดดลงไปเนอะครับผมเขามีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีหรอกครับ ไม่มีปัญหาที่บ้าน น้อยใจ
อะไรอย่างงี้ไม่มีเนอะไม่มีน้อยใจไม่มีเงิน
ก็โทรไปให้แม่ส่งมาให้ไปโรงเรียน อืม

เจ้าของแพ้ที่เกิดเหตุเขาบอกว่า

แพเนี่ยมีระเบียบในเรื่องความปลอดภัยอยู่แล้วแหละว่าใครจะลงเล่นน้ำต้องสวมชูชีพต้องใช้ห่วงยางห้ามใส่กางเกงขายาวลงเล่นน้ำโดย
ไม่ได้เลยเพราะว่ามันทำให้เคลื่อนไหวไม่สะดวกไม่คล่องตัว

นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ไม่ค่อยปฏิบัติตามกฎซะเท่าไหร่
แพร่เองก็พยายามตักเตือนให้ปฏิบัติตาม

สิ่งสำคัญก็คือการดูแลตัวเอง
เพราะว่ามาตรการที่เรามีให้เรามีให้อยู่แล้ว

แต่เหตุที่เกิดขึ้นมันก็
จะเหมือนเดิมตลอดเวลา นะครับ
เกิดจากการเล่นที่ไม่ใส่ชูชีพแล้วก็สวมใส่กางเกงขายาวลงเล่นน้ำอย่างนี้ซึ่งเราห้ามตลอดนะครับว่าการลงเล่นน้ำจะต้อง

พวกคุณต้องดูแลชีวิตตัวเองให้ดี
เสื้อชูชีพห่วงยางเขามีบริการเอาไว้ให้พร้อมสับอยู่แล้ว

แล้วก็ฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีบุตรหลานตัวเล็กด้วย
คลาดสายตาไม่ได้จริง
ไม่อยากให้เกิดเรื่องเศร้าแบบนี้อีกแล้ว